แต่ว่าก่อนอื่นนั้นไปดูข่าวนี้ก่อนที่สมุทรสาครต้องบอกว่าเป็นไหวพลิบของ
พนักงานปั๊มน้ำมันคนร้ายเข้าไปพยายามจะจี้ต้องการเงินหนึ่ง
แสนบาทค่ะพอคนร้ายเข้าไปจี้วิ่งหนีเลยครับ
คนร้ายไม่ได้เงินกลับไปแม้แต่บาทเดียวครับ นี่เป็นภาพวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
นะฮะแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครซึ่งมีการนำไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ค
ชื่อว่านันทการแก้วนุษย์เนี่ยชายชะกันคนนี้รูปร่างท้วมหน่อย
เสื้อคลุมแขนยาวแบบมีฮูตสีเทาดำแล้วก็กางเกงยีนสามส่วนนะฮะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบขี่รถเข้าไปทำทีเป็นรอเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีนะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนครองตันอำเภอบ้านแพ้จังหวัดสมุทรสาคร
พอสบโอกาสนะมันไม่มีคนมีพนักงานผู้หญิงอยู่นะ
พยายามเข้าไปจี้ต้องการเงินหนึ่งแสนบาทแต่พนักงานก็ค่อนข้างจะมีสตินะฮะ
วิ่งหนีเลยแล้วเงินอยู่กับตัวพนักงานไง
แล้วคนร้ายก็ไม่ได้เงินไปแม้แต่บาทเดียวต้องการหนึ่งแสนบาทนะฮะ
ซึ่งพนักงานเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาเห็นอยู่แล้วว่าท่าทางผู้ชายคนนี้
เคยขี่รถเข้ามาดูรัดเราแล้วครั้งหนึ่ง แล้ว ก็กลับมาอีก อืม ดูไม่น่าไว้ใจ
กลับมาก่อเหตุอีกเหมือนว่ามาจังหวะที่ไม่มีคนนี่แหละ
นี้มันเงียบหน่อยนะฮะเบื้องต้นก็มีการไปแจ้งความแล้วที่สพบ้านแพ้
ตำรวจก็กำลังติดตามตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ